พาคุณผู้ชมมาดูตัวพ่อของความฮามพระเจ้าโจ๊กค่ะ
เมื่อพระเจ้าโจ๊กต้องไปส่งลูกไปเรียนเนี่ย
อาการแบบว่างึกงักมันก็เกิดขึ้น

จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง
คืนชื่อว่าเป็นป๊าป๊าที่ว่ากันว่าห่วงลูกสาวสุด
สุด เช้าส่งเย็นรับ ต่อแบบเศร้าทั้งไปทั้งกลับเลยอะค่ะตัว
ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวตอนเย็นป๊าป๊ามารับ
ป๊าป๊ามารับหนูได้นะ แต่เขาไม่มีวันรับรักป๊าป๊าหรอก
บักคนสัวจังอายมันเอาเลยอาฟ้าบิงเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปรออาเซ บาย
รถติดมากเลยลูก รอนานไหมครับ
ต่อให้ป๊าป๊ามาเร็วกว่านี้ เขาก็เลือกคนอื่นอยู่ดี
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีหมองเย็บ หัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้า
เออ

ลูกหน้าตึงถึงเชียงใหม่ไปเลย ช็อต feel ปะปามากค่ะณจุดจุดเน